สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดแพร่มีรถกระบะขับมาท่ามกลางฝนที่ตกลงมานะครับ
แล้วก็เกิดเสียหลักพลิกคว่ำทำให้เจ้าคณะอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำบริเวณถนนสายแพร่น่าน
ระหว่างช่วงก่อนถึงป่าช้าบ้านห้วยแกด
ตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
โดยพบรถกระบะสองตอนสีขาวทะเบียนกไก่สบฤษีห้าสามเจ็ดหกขอนแก่น
พลิกตะแคงข้างมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
คือคนขับรถทราบชื่อคือนายไนท์ศรีดาคำ
อายุ ยี่สิบสาม ปี และสามเณรอีก สาม รูป
ส่วนพระครูสโมธานเขตคณรักษ์อายุ ห้าสิบสาม ปี

ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าว
เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดเชียงใหม่และพยาว
และขณะที่กำลังเดินทางต่อไปจังหวัดน่าน
ระหว่างทางเป็นช่วงที่ฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น
คนขับอาจไม่ชำนาญเส้นทาง

จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนที่จังหวัดประทุมธานีสพคูคศ
รับแจ้งมีรถกระบะพุ่งชนอาคารพาณิชย์
ได้รับความเสียหายบริเวณหน้าร้านดวงกมลบาร์เบอร์
ถนนสวัยประชาราชตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
ที่เกิดเหตุพบมังคุดกระจัดกระจายเต็มท้องถนน

และพบรถกระบะสีขาวทะเบียนหกแปดแปดสองศรีสะเกด
จากการสอบถามนายทรงเดชช่างศรีอายุห้าสิบสี่ปี
อาชีพร้านตัดผมที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่า
ตอนเช้ามาเปิดร้านได้ยินเสียงดังมาก
พอเดินไปดูเห็นคนขับออกมาได้ครึ่งตัว

อีกคนติดอยู่ภายในรถที่นั่งข้างคนขับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำตัวออกมาก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล
เบื้องต้นตำรวจจะทำการสอบปากคำผู้บาดเจ็บ

เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดพิศนุโลกเกิดอุบัติเหตุรถไถตกถนนจนพลิกคว่ำ
บริเวณถนนภายในหมู่บ้านบ้านแหลมไผ่
ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทอง
เป็นเหตุให้นายอารันแสงทองอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิต
ในสภาพมีบาดแผลแตกที่ศีรษะและกระดูกคอหัก
จากการสอบสวนนายอาคมบัวหอมอายุหกสิบเอ็ดปี
ผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่านายอารันอาสานำรถไถ
มาช่วยพัฒนาตำบลวังพิกุลพร้อมกับชาวบ้าน

แต่ขณะกำลังกลับรถบนถนนเพื่อถ่ายยา
รถเกิดเบรกไม่อยู่และถอยหลังจนตกถนน
เป็นเหตุให้รถพลิกคว่ำทับนายอารัน

ปิดท้ายที่จังหวัดนครนายกตำรวจสพปากพี
รับแจ้งเหตุมีรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำ
บริเวณทางโค้งหน้าโรงเรียนวัดพรมเพชรตำบลโคกรวด
สภาพหงายท้องอยู่ในพงยากข้างทาง
โดยมีนางสาวอธิตยาวุฒิกรรมรักษา
อายุ สี่สิบแปด ปีผู้ขับรถดังกล่าวยืนรอริมถนน
โดยบอกว่าขณะกำลังขับรถมาจากกรุงเทพมหานคร

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงโค้งหักศอก
และใกล้จะถึงบ้านแล้วจึงแตะเบรกและหักพวงมาลัย
ขณะเดียวกันพื้นถนนมีหินลูกรัง
เป็นหินกรวดเล็กทำให้ล้อรถฟรี
เสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าวและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย